สมุทรประการเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บศพชาย
วัยสี่สิบเอ็ดปีที่เสียชีวิตที่บ้านพัก

ตอนที่เป็นข่าวตอนแรกคือเราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้

ทางน้องชายของผู้ชายคนนี้มาหาพ่อ

พ่อเสียชีวิตหลังจากนั้น
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าสำหรับ
ชายวัยสี่สิบเอ็ดปีผู้ที่เป็นพี่ชายเนี่ย

และตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงคือแม่

แล้วก็ต้องหาทางในการตรวจรักษาเมื่อช่วงเช้า เมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจจากมูลนิธิร่วมกระตันยูสวมชุด พี พี อี
ไปที่บ้านที่ซอยมังกรนาดีตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เก็บศพผู้ชายวัย สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เสียชีวิตในบ้าน
นำศพไปชาปนกิจ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาเก็บศพนี้นะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวแม่วัยเจ็ดสิบปีแม่อยู่คนเดียวที่บ้าน
ก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลสมุทรปราการหาเชื้อว่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
รวมถึงต้องรอผลยืนยันนะคะคือจริงครอบครัวนี้คุณผู้ชม
มีทั้งหมดสี่คนคุณพ่ออายุแปดสิบสองปีป่วยติดเตียงเส้นเลือดในสมองตีบ
คุณแม่วัยเจ็ดสิบปีแล้วก็มีลูกชายคนโตอายุสี่สิบเอ็ดปีที่เราเล่าไปว่าเสียชีวิต
รวมถึงลูกชายคนเล็กอายุสามสิบสามปีซึ่งลูกชายคนเล็กเนี่ยนะคะจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
ทำงานในสถานบันเทิงแถวทองหล่อทีนี้พอไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
กลับมาก็มากักตัวอยู่ที่บ้านแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
พ่อเสียชีวิตในบ้านนะคะ ครอบครัวก็มีการไปฌาปนกิจศพพ่อที่วัดหนามแดง
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ยืนยันว่าเป็นโควิดหรือเปล่า ทีนี้จาก ยี่สิบเจ็ด ต่อมาค่ะวันที่ ยี่สิบแป
โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยโทรมาบอกว่าลูกชายคนเล็กที่ไปตรวจเนี่ยผลออกมาแล้วนะ
ปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า ทีนี้ก็ต้องรับตัวลูกชายคนเล็กเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามที่สมุทรปราการ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานให้แม่แล้วก็ลูกชายคนโต
ลูกชายคนโตเนี่ยมีประวัติด้วยเป็นโรคหอบหืดก็ต้องไปตรวจหาเชื้อ
ซึ่งแม่กับลูกชายคนโตเนี่ยยังไม่สะดวกนะ จนมาวันที่ สามสิบ เมษา
แม่โทรแจ้งศูนย์กู้ชีพสมุทรปราการบอกว่าเนี่ยลูกชายคนโตอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่รู้สึกตัว
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วทีนี้ก็ต้องเอาศพเนี่ยไปตรวจหาเชื้อ
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดิน

รวมถึงนำตัวแม่ที่ไอตลอดเวลา
ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลสมุทรประการ

คือทั้งหมดต้องรอผลยืนยันหมดเลยทุกคน
แต่สรุปได้ครอบครัวนี้สี่คนลูกคนเล็กติดโควิดแน่แล้ว
ส่วนคุณพ่อเนี่ยพ่อเสียชีวิตจากอาการคือเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ
แล้วก็คนโตที่เสียชีวิตไปอีกคน
คือผู้ชายวัยสี่สิบเอ็ดปีก็มีโรคประจำตัวคือโรคหอบหืด
แต่ว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
คือเมื่อวานนี้ได้มีการประชุมเลยนะฮะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้ว่าวัญชัยคงเกษมมา

พร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ย้ำให้ทุกภาคส่วนปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดสมุทรประการ
เคร่งครัดเพื่อยับยั้งการประบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ผู้ว่าวัญชัยได้กล่าวถึงกรณีนี้ด้วย
เพราะว่าตอนนี้ถูกโจมตีเหลือเกิน
บอกว่าทางจังหวัดทอดทิ้งผู้ป่วยให้อยู่ที่บ้านนะครับ
ทีนี้ผู้ว่าบอกว่าตรวจสอบจำเป็นต้องตรวจสอบด้วยความรอบครอบ
ว่าคนในบ้านเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จริงหรือไม่
ทั้งผู้ที่เป็นพ่อวัยแปดสิบสองใช่ไหม
คนที่เป็นพี่ชายคนโตวัยสี่สิบ

ก็อยู่ในโรงพยาบาลกำลังตรวจหาเชื้ออยู่นะครับ
ทีนี้ผู้ว่าบอกว่าขออนุญาตที่จะให้ทุกท่านนั้น
รอผลการตรวจสอบก่อนนะครับว่าทางบ้าน ติดเชื้อโควิด
และคนที่ตายสองคนตายจากโควิดสิบเก้าหรือไม่นะครับ
ต้องมีการชี้แจงออกมาจากทางจังหวัดด้วยนะ
มาดูเรื่องดราม่าที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ทั้งเรื่องของการที่ผู้ป่วยออกมาเต้น

รวมไปถึงเรื่องของการฝากซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ
ไปดูเรื่องแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของการเต้นนะคะ

บ่ายสามนะคะเพื่อช่วยคลายเครียดให้กับผู้ป่วย
โดยเจ้าหน้าที่จะเปิดเพลงผ่านเครื่องขยายเสียง

ลีลาของแต่ละคนก็ว่ากันไป

แล้วก็ให้ผู้ป่วยได้มีกิจกรรมได้ทำร่วมกัน

เขาก็พยายามเว้นระยะห่างในการยืนในการเดินกันอยู่
แต่คลิปที่นำออกไปเนี่ยนะคะก็บอกว่ามีการขออนุญาตจากทางโรงพยาบาลแล้ว
พอโพสต์ไปกลับถูกคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ทางพยาบาลท่านนี้ก็เลยอยากจะขอชี้แจงกับสังคมหน่อยว่า
จริงแล้วโรงพยาบาลไม่ได้จัดแค่การเต้นเพื่อผ่อนคลายความเครียดเท่านั้นนะ
แต่ยังเชิญชวนผู้ป่วยให้เป็นจิตอาสาทำประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลสนาม
ทั้งการเก็บขยะทำความสะอาดล้างห้องน้ำ
หรือแม้แต่การช่วยเหลือดูแลกันเอง

ต้องเข้าออกพื้นที่โรงพยาบาลสนามกันด้วย
ตอนนี้ถ้ามันมีคลิปเหล่านี้ออกมานะ
คนก็จะถามว่าผิดหรือไม่ผิดเหมาะหรือไม่เหมาะ
ผมว่าผิดไม่ผิดเหมาะไม่เหมาะมันอยู่ที่จุดประสงค์
และที่สำคัญคือข้อตกลงร่วมกัน
ถ้าทุกคนยอมรับข้อตกลงในการอยู่ร่วมกัน
แล้วก็ไม่กระทบต่อเรื่องของอาการของผู้ติดเชื้อ

ไม่ได้เป็นการรบกวนด้วยและไม่กระทบต่ออาการต่างด้วย
อันนี้ก็ถ้าตกลงร่วมกันแล้วก็น่าจะสามารถทำได้
อย่างนี้คือกิจกรรมอะไรคะล้างห้องน้ำ ทำความสะอาด

ร่วมด้วยช่วยกันนะคะไปอยู่
ช่วยกันกางเตียงอะไรนะ

ก็เป็นภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือกรณีที่
ผู้ป่วยรายนึงเนี่ยอยากจะลุ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
มันก็เป็นเรื่องของความหวังอะนะคะ
เป็นเรื่องความสนุกสนานของคนไทยเราหลายคนเหมือนกัน
เรื่องนี้เขาบอกว่าพยาบาลทำทุกอย่างให้เธอแล้ว

คือดูแลทั้งด้านร่างกายแล้วก็ดูแลด้านจิตใจด้วย
เมื่อผู้ป่วยร้องขอว่าอยากได้สลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เธอก็พยายามหาหนทางจะทำความฝันและความต้องการของผู้ป่วยให้เป็นจริง
มีการแฮชแท็กข้อความพร้อมกับโพสต์ภาพและคลิปด้วยนะ
บอกการดูแลแบบองค์รวม

หนึ่งหกสาม หกหกศูนย์นะคะ
แล้วก็ เจ็ดห้าแปดหกหกศูนย์ นะคะ
อ่าเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวให้น้องเขาเอามาให้เนาะ ค่ะ ค่ะ ขอให้รางวัลที่หนึ่ง
หลายคนดูคลิปนี้แล้วก็มีสองเสียงนะ
ที่คุณพยาบาลก็ทำหน้าที่เรียกว่าดูแลครบจบเลยค่ะ
ดูแลด้านสุขภาพด้วยดูแลด้านความหวังด้านจิตใจด้วย
แต่ก็ไม่แคล้วที่จะมีดราม่าล่ะค่ะ
บางคนที่อยู่ในโลกโซเชียล

ถือว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติงานภายในโรงพยาบาลสนาม
หน้าที่หลักเขาก็เยอะแล้วในการดูแลผู้ป่วยนะ
พอต้องมาทำเรื่องนี้อีกบางคนก็เลยคิดว่าไม่เหมาะสม
ส่วนทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายวิรพันธ์ดีอ่อน
บอกว่าเรื่องนี้ผู้ป่วยไม่น่าจะรบกวนเจ้าหน้าที่
เพราะว่าผู้ป่วยสามารถติดต่อให้ครอบครัวช่วยซื้อให้อยู่แล้วก็ได้
สำหรับภารกิจของเจ้าหน้าที่ก็มีมาก
ก็เลยคิดว่าไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ยังให้คำแนะนำไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ถ้าหากว่าเจอผู้ป่วยไหว้วานขอร้องในลักษณะนี้ต้องทำอย่างไร
ท่านก็ให้คำแนะนำว่าเจ้าหน้าที่ก็ควรจะปฏิเสธอย่างนุ่มนวล
แล้วก็แนะนำให้ผู้ป่วยติดต่อญาติจะดีกว่า
ค่ะ ก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกแหละถ้าตกลงกันได้
ถ้ามีมาตรการร่วมกันคุยกันได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาถึงเรื่องของการลงทะเบียนรับวัคซีนแล้วฮะ

เดี๋ยวผมอ่านข่าวนี้ไปก่อนคุณก็ลองดูซิว่าระบบของคุณใช้ได้หรือยังนะฮะ
รอบนี้เปิดให้ใครก่อนนี่รายละเอียดตรงนี้

คือ หนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทุกท่านนะครับ
และกลุ่มที่สองคือกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ
แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง
ปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหอบหืดที่ควบคุมได้ไม่ดีนะครับ
อกจากนี้ก็มีโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรัง
หลอดเลือดสมองโรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษา
เคมีบำบัดรังศรีบำบัดภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ
แล้วก็ยังมีโรคเบาหวานและโรคที่เจ็ดก็คือโรคอ้วนนะครับ
อันดับแรกเลยท่านหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาก่อน
แล้วท่านต้องไปเพิ่มเพื่อนก่อนนะ
หอหีบมม้าออ่างพอพานรอเรือไม่โทรออ่างมม้าหมอพร้อมนะฮะ
จากนั้นนะครับท่านเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
เข้าไปดูในฟังก์ชันของเขาหน่อยนี่กดเข้าไปเลย
ตรงนี้ฮะเลือกลงทะเบียนการใช้งานนะครับ
นี่ท่านก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของท่านนะครับ
หากท่านกรอกเรียบร้อยแล้วก็ถือว่ามีข้อมูลในระบบแล้ว
ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็กดบันทึกนี่ฮะรายละเอียดต่างนะครับ
แต่หากท่านไม่มีข้อมูลในระบบเหมือนที่ผมโชว์เมื่อกี้หน้าจอให้ดูนะฮะ
ท่านยังไม่มีข้อมูลในระบบเนี่ยให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ
มันจะถามเยอะกว่าหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เยอะกว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชน
คือถามชื่อถามนามสกุลถามรายละเอียดต่างด้วยนะครับ
ถ้าท่านลงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วท่านก็นี่เลยบันทึกเสร็จ
แจ้งยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ
เจ้าจะมีเครื่องหมายถูกมาให้ท่านเห็นเมื่อกี้ฮะถูกว่าสำเร็จแล้วนะครับ
จากนั้นกดเมนูจองฉีดวัคซีนแล้วก็ยืนยันเข้าไป
เสร็จแล้วเลือกวันเวลาโรงพยาบาลที่เราสะดวกเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย
เขาบอกว่าอันนี้มันจะสามารถเลือกได้นะ
โรงพยาบาลที่เรามีประวัติในการรักษาโรงพยาบาลใกล้บ้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ส่วนผู้สูงอายุนะฮะพี่ป้าน้าอาที่อยู่ในบ้านเนี่ย
คุณ คุณตาคุณยายทำไม่เป็น คุณตาคุณยาย
คุณปู่คุณย่าก็ทำไม่เป็น ทำยังไงคะ?
วานลูกหลานลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับ
โดยลูกหลานก็ใช้มือถือของท่านแหละในการเข้าไป
กดเพิ่มบุคคลอื่นที่เมนูนี้เมนูแก้ไขข้อมูลส่วนตัว
เพราะเมื่อกี้ท่านพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวของท่านคนเดียวใช่ไหม

ทีนี้ท่านจะพิมพ์คนอื่นเข้าไปในช่องนี้ครับ
แก้ไขข้อมูลส่วนตัวซึ่งสามารถเพิ่มบุคคลได้ไม่จำกัด

ลุงป้าน้าปู่ย่าตายายเพิ่มเข้าไปได้หมด
งั้นแปลว่าสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนี่ลงให้ทั้งบ้านเลย
ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมีสมาร์ทโฟนถูกไหม
ต้องฮะลงให้ทั้งบ้านได้เลยนะครับ
ส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริง

ทำยังไงดีหรือว่าโทรศัพท์มือถือของท่านไม่รองรับ

ใช่ครับโทรศัพท์ของท่านอาจจะเป็นรุ่นเก่า

ท่านสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ

สามารถที่จะไปจองคิวได้โดยตรงที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
หรือในพื้นที่ของท่านจะมีอสม.
คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคนในชุมชนมากนะครับ
คอยดูแลคนในชุมชนทุกท่านนะฮะ
ทีนี้ครับปู่ย่าตายายท่านไม่สามารถที่จะลงทะเบียน

สมเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาเช็ครายละเอียดของท่านนะครับ
หรือท่านไปที่รพสต.
รพสตก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

เท่านั้นเองท่านก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วนะครับ
และการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้นะคุณนะ
สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนวันแรกหนึ่งพฤษภาคม
จะเริ่มฉีดวัคซีนกันในวันที่เจ็ดมิถุนายน
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ส่วนคนรุ่นพวกเรา สิบแปด ปี ถึง ห้าสิบเก้า ปี ถึงห้าสิบเก้าสิงหาคม
ท่านนะไปจองคิววันที่หนึ่งกรกฎาคม
แล้วรอสักนิดหนึ่งท่านจะได้รับการฉีดสิงหาคม
เพราะว่าท่านยังแข็งแรงอยู่นะฮะส่วน
อื่นเขาบอกว่าคุณอนุทินรองนายกนะ
บอกแบบนี้กลุ่มอื่นอย่างเช่นกลุ่มอายุ สิบสอง ปีถึง สิบแปด ปี
กลุ่มตั้งคันหรือกลุ่มที่ต้องฉีดโดยเฉพาะ
อย่างเช่นครูที่มีความเสี่ยงในการที่จะต้องไปสอนแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังวางแนวทางกันอยู่ว่าจะฉีดกันยังไง
กลุ่มของข้าราชการบางท่านบางสังกัดบางโรงเรียน
ก็มีการลงชื่อกันแล้วให้มาเตรียมพร้อมในการฉีดวัคซีนเหมือนกันนะคะ
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีการวางแผนการดูแลกัน
หรือว่ากลุ่มโรงพยาบาลเอกชนด้วย
ตอนนี้ของคุณผู้ชมเป็นยังไงอย่าลืมนะคะส่งข้อความมาบอกกันทางไลน์หน่อยนะคะ

ยังยังเพราะว่ารอให้กลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป
กลุ่มที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคได้ลงทะเบียนก่อนวันนี้นะคะ
ไม่งั้นเขาบอกโอ้โหแค่สิบหกคนนี้ก็ต้องรองรับในระบบเยอะแล้ว
ถ้ากลุ่ม สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีอีก สามสิบ กว่าล้านคน